คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ค่ะเจาะแจ๊กองถ่ายของเรา
พาคุณผู้ชมนะมาดูสาวฮอตนะคุณผู้ชมค่ะ
พิมพ์ริพายไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรแหม
ไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
โอ้ยคุณค่ะโบราณเขาว่าแข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้
แต่แข่งบุญภาวาสนาส่งกับพิมพ์ริพายอุ๊ยตายอย่านะคะ อย่านะคะ
ดูนี่สิที่ต้องนับแต้มบุญเลเวลไหน
คราวก่อนนู้นก็ได้นิวชัยพลคนหุ่นล่ำมาเล่นจ้องตากันจนเคลิ้ม
ส่วนคราวเนี้ยก็คว้าพระเอกสุดติสท์ไฟเสน่ห์ใต้ตา อนันดาแอฟริงแฮม
การเล่นแจกความฟินให้กินเป็นอาหารตาแบบเนี้ย

กดไลค์ให้หนุ่มคนไหนก่อนดีล่ะคะ